มีจุดที่น่าตกใจเกี่ยวกับลูกตัวเอง
ลูกหนูอายุเท่าไหร่แล้วยังเบบีอยู่
พี่นะตอนลูกยังไม่ขวบนะ
โผล่เข้าหาตู้เสื้อผ้า

พี่ไปโรงพยาบาลทั้งกางเกงขาสั้นเลย
คือเด็กเราห้ามไม่ได้ไงอย่างเด็กหกขวบคนนี้ก็โตหน่อยแล้วปั่นจักรยานเล่นครับปั่นปั่นเท้ามันพรวดเข้าไปขัดอยู่ในบันไดถีบ

ริมถนนตีรัฐในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีช่วงเย็นวานนี้ช่วยกันใหญ่เลยมีเครื่องมืออะไรเอามาหมดนะฮะคือขาข้างซ้ายช่วงหัวเข่าเนี่ยช่วงช่วงขาพับพอดี
เข้าไปติดกับร่องบันไดถีบครับดึงออกมาไม่ได้เลื่อยก็แล้วนะฮะเอาอุปกรณ์อะไรมาก็แล้ว ไม่สำเร็จครับเหล็กมัน หนา นะฮะเหล็กมันหนาครับกู้ภัยคราวนี้เอาเอาอะไรมาล่ะ เออ ค่ะ ใช่
เอาของใหญ่มาเอาแฉลงมาครับ

พยายามเลื่อยอยู่แต่มันหนา
ดูดินี่นี่ อันนี้เขาเรียกบันได บันไดจาก ดูเข่าบิดแล้วอะ

คือไปถามพี่เลี้ยงเด็กนางสาวชัญญาเงางามนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุก็บอกว่าเธอทำงานอยู่ในบ้าน
ให้น้องเอิร์ทปั่นจักรยานเล่น
นี่แหละครับอยู่หน้าบ้านกระทั่งได้ยินเสียงร้องตกใจแล้วล่ะ
วิ่งออกมาอ้าวน้องเอิร์ทปั่นจักรยานล้มร้องไห้อยู่นะฮะ

น้องเอิญลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ก็เพราะว่าขาไปติดอยู่กับบันไดถีบแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ซึ่งตอนแรกเธอกับเพื่อนบ้านก็จะช่วยกันก่อน
ช่วยไม่ได้ครับขนาดพี่กู้ภัยมายังใช้อุปกรณ์ตั้งสองชุดนะครับ
ขอบคุณมากเก่งมากครับพี่กู้ภัยฮะ